ค่ะเพราะว่าออมมากับอัปป้าหรือว่าพ่อแม่ของซุปตาเกาหลีนะคะ
ของ เจ บี ก็อตเซเว่น บุกไปหาถึงที่ ฉันกรี๊ดเลยเขาสัญญาสัญญากันไว้นะคะเฮ้ย วีไอ พี
นี้โซเชียลฮือฮาพอกับเราอากาเซค่ะ

มาเจอกันนั่งกินข้าวคุณผู้ชมมันม่วนซื่น
ปรากฏคุณผู้ชมนะคะคนกดไลค์กดแชร์สนั่นค่ะ
ฝั่งไทยก็มีลุงรงนะคะใบเฟิร์นแล้วก็เต้ยพงศกร

ทำหน้าที่เจ้าบ้านคอยต้อนรับอย่างดีค่ะ

ลุงรงเปิดใจคุณผู้ชมดูสีเสื้อตัวเดียวกันเลยนะคะ

ก็อยากมาเที่ยวคุณลุงลงที่เมืองไทยบ้าง
ตอนแรกนึกว่าพูดเล่นปรากฏมาจริงดีใจมาก
ลุงลงกับใบเฟิร์นอยู่กรุงเทพรีบขับไปราชบุรีเลย

อย่าเพิ่งทัวร์ลงหน้าครัวลุงลงนะจ๊ะ
เอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
เราเคยไปมาแล้วกับน้องเฟิร์นแล้วก็กับแม่กุ้ง
เราไปไปนั่งกินแล้วเขาก็ต้อนรับอย่างดี
แล้วเขาบอกว่าเขาจะมาครัวลุงลง

เนี่ยพรุ่งนี้จะไปกินครัวลุงลง
เราก็เลยต้องรีบขับรถไปที่ควงลง

เราดูแลอย่างดีเพราะว่าเราไปเขาก็ดูแลอย่างดี

ใช่สี่ห้าแสนแล้วตอนนี้ของ
แต่บอกซะก่อนนะลูกเราชอบเป็นแฟนคลับเฉย
นะไม่ใช่หวังที่จะไปเป็นเมียเขานะ

ลงอะแซวเล่น

เสื้อตัวเดียวกับเสื้อที่ครัวลุงลงเลย
แมวตัวเขียวเหมือนไม้ไทยรัฐเลย
โยงได้แบบมั่วตัวมากเลย มันจะ exclusive อะไรปะนั้น ไอ้ข้างบนเนี่ยขึ้นไว้เลย ตีเป็นเลขอะไรอีกไหมตีเป็นเลข
หน้าเราเกาหลีไม่เหมือนไทยอุ๊ย
ต้องใจเย็น ใช่ นะก็เซเว่นเลยนะคุณ แต้มบุญเขาสูงมาก โอ้

ฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทาง
ออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ